ไปที่นนทบุรีกันหน่อยนะคะเจ้านายลูกน้องค่ะ
นั่งดื่มเหล้าด้วยกันหน้าบ้าน ครับ
ปกติสองคนนี้สนิทกันนะอยู่บ้านเดียวกันด้วย
แล้วเวลาไปทำงานก็ขี่รถไปทำงานด้วยกันแล้วก็กลับมาบ้าน
ตั้งวงเล่าดื่มกันเป็นชีวิตปกติประจำวันแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดคนหนึ่งเป็นศพ คนหนึ่งเป็นผู้ต้องหานะคะ
เมาแล้วทะเลาะกันแทงเข้าไปสี่แผลตายเลยอะค่ะ
ตำรวจสภบางบัวทองได้รับแจ้งเหตุคนถูกแทงเสียชีวิตก็รีบลงพื้นที่มา
ที่เกิดเหตุเป็นกลางถนนในหมู่บ้านในอำเภอบางบัวทองนะคะ
ผู้ตายชื่อนายยงวุฒิอายุห้าสิบปี
มือขวาเขาเนี่ยคุณเห็นสีดำดำตรงนั้นไหม ครับ
คือฉมวกยิงปลาหนึ่งอัน แต่ที่ตัวเขาเนี่ยนะคะ แผลสี่แผล
มีที่หน้าอกสองแผลแล้วก็หลังอีกสองแผล
ผู้ก่อเหตุคือนายสิริวัฒน์นะคะอายุหกสิบห้าปี
เป็นช่างรับเหมาปลูกระเบื้องแล้วก็เป็นนายจ้างของคนตายด้วย
หน้าก็มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งจนเลือดนี่ไหลเลยค่ะ
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเขาบอกเขาทิ้งลงคลองไปแล้ว
ตำรวจก็ไปงมงมอยู่ไม่นานก็เจอนะคะ
เป็นมีดด้ามยาวประมาณหนึ่งฟุต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เย็น ยี่สิบห้า มีนาคมเมื่อวานนี้
นายสิริวัตรยอมรับสารภาพบอกว่า
คือเขากับผู้ตายเนี่ยเป็นนายจ้างลูกน้องกัน
ก็ชวนกันนั่งกินเหล้าขาวหน้าบ้าน
และเขาไปพูดแซวลูกน้องคือคนตายนี่แหละบอก
ระวังนะระวังเดี๋ยวเท่าแก่จะตบ
ผู้ตายก็คิดว่าเขาเอาเรื่องอะไรไปฟ้องเท่าแก่หรือเปล่า
ถึงได้มาแซวแบบนี้เลยทะเลาะกัน

เขาบอกว่าคนตายเอาปืนฉมวกปลามาทุบตีเขาที่หน้าก่อน
เขาก็เลยหยิบมีดพกที่เมื่อสักครู่นี้
เจ้าหน้าที่เขางมขึ้นมาจากน้ำที่คุณผู้ชมเห็นนั่นนะคะ
แทงสวนไปหลายครั้งจนเสียชีวิต
พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยเขาก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน
แล้วก็เอามีดทิ้งลงคลองข้างทาง แล้วกินเหล้าด้วยกัน นอนบ้านเดียวกัน แล้วทำไมเกิดเรื่องอะไรขึ้น ด้วยกันครับได้ มัน ยังไงมันมันมันต่อยผมก่อนเตะผมก่อนอยู่มันตีผมก่อนอะแล้วผมจะทำยังไงมีดผมทำงานอยู่ครับ มือ แล้วมีดเรามาจากไหน
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ยังมีคราบเลือดของผู้ตายติดอยู่ที่พื้นอยู่บ้าง

คนก่อเหตุไปซื้อเหล้าขาวที่ร้านขายของชำ

ก่อนที่ผู้ตายจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา

ทะเลาะกันแล้วก็แทงกันตายนี่แหละค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขามาซื้อเหล้าป้าไปกิน
แล้วก็จะนั่งกินอยู่ที่โต๊ะไม้โต๊ะหินนั่นนะคะ

ตายก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือไงนะคะ
แล้วก็ไปนั่งคุยกันนั่งคุยกันแป๊บนึง
ซึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ปกติก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะ
แล้วก็มามาเห็นอีกทีก็คือปีปีใส่หากัน

ก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างวางอยู่หน้าบ้าน

เพื่อนบ้านใกล้เคียงบอกว่าปกติคนก่อเหตุอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
แต่ระยะหลังเห็นผู้ตายมาขออยู่ด้วย
แล้วผู้ตายมีมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่ก็จะขี่รถไปทำงานด้วยกัน
พอกลับมาก็ชวนกันดื่มเหล้าเกือบทุกวัน
และพอเมาได้ที่ก็จะตีกันเสียงดังทะเลาะกันเสียงดังเนี่ยแหละค่ะ ครับ
แต่สุดท้ายก็จะมาจบกันที่วงเล่าแล้วก็กลับเข้าบ้านพร้อมกัน
คือเป็นแบบนี้ทุกวัน
พอเมาก็จะทะเลาะกันใช่ปะ ไม่หรอกจ้ะ

แต่ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันทำไมถึงต้องไอ้ไอ้ฆ่ากันนี่แหละ

ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้แต่ว่าเรารู้แค่ว่าเขาเวลาเขาเมา

แค่ด่ากัน ใช่
แต่เป็นบางครั้งนะ แต่ก็อยู่กันเหมือนเดิมอะ
ไปดูบรรยากาศที่สพบังบัวทองกันหน่อยนะคะ
วันนี้ญาติแล้วก็ลูกสาวของคนก่อเหตุมาเยี่ยมค่ะ
ลูกสาวที่ใส่เสื้อยืดสีดำเนี่ยนะคะก็บอกว่า
พ่อยืนยันกับเธอว่าลูกจ้างทำร้ายพ่อก่อน
แล้วเธอก็เห็นว่าที่หน้าพ่อก็มีแผล
เธอก็เลยอยากจะขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพ่อ
วันนี้หลังจากไปเยี่ยมพ่อในห้องควบคุมผู้ต้องหา
พ่อบอกว่าเครียดมากกินข้าวไม่ลงเลย

เพราะตอนนี้เป็นห่วงกลัวพ่อจะคิดสั้นค่ะ

เพราะว่าหน้าตอนนี้พ่อหน้าเขียวแบบบวมไปหมดแล้วอะ
อยากให้เขาได้รับความเป็นธรรมได้ขนาดไหนครับ

คือเรามองพ่อเราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่จะคิดจะก่อเหตุอยู่แล้ว
ถูกทำก่อน ใช่
แต่ทางฝั่งของผู้ตายครอบครัวเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ
คือวันนี้ครอบครัวเนี่ยไปรับศพ
ผู้ตายที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไซน้อย
เราก็เลยได้คุยกับภรรยาคนตายนะคะ
คือภรรยาบอกว่าสามีเพิ่งจะทำงานร่วมกับคนก่อเหตุไม่นาน
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องทำร้ายร่างกายกัน
ที่มาบอกว่าเป็นการป้องกันตัวเธอบอกเธอไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะพฤติกรรมของคนป้องกันตัวทำไมต้องพกมีดมาด้วยอะ อยู่ อืม

บอกแบบนี้มันตั้งใจเตรียมมาหรือเปล่า
แถมยังกระหน่ำแทงไปสี่แผลจนตาย
ถ้าป้องกันตัวจริงทำไมมีดเขาไปเอามาจากไหน
ถ้าถ้าเขาไม่เกียมติดตัวมาตลอด จริงไหม
คนเราอยู่เดินเดินตามถนนอย่างนี้จะพกมีดได้ด้วยเหรอ?

พกไม่ได้อยู่แล้วอะคนเราเวลาเดินมันก็ต้องพร้อมที่จะมีเรื่อง

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะ